เขื่อนเจ้าพระยาที่จะต้องปล่อยมาแล้วก็เขื่อนป่าศักนะครับคุณผู้ชมไปดูภาพรวมน้ำท่วมนะฮะแล้วก็น้ำในเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทค่ะ
น้ำตอนนี้ไหลลงเขื่อนเจ้าพระยาผ่านจุดวัดน้ำค่ายจีรประวัตินะครับจังหวัดนครสวรรค์
ขอไปฮะน้ำลดลงวัดได้อัตรา สามพันสามสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ซึ่งระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยามีระดับสูงขึ้นเล็กน้อยทำให้ระดับน้ำเอ่อท้นตะหลิ่งฮะ
เข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือประชาชนที่อาศัยอยู่ริมตลิ่งเขื่อนเจ้าพระยาหลายพันครัวเรือนแล้ว
ล่าสุดตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับเขื่อนเจ้าพระยาปรับอัตราการระบายน้ำไว้ที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จะแตะสามพันสองร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาทีแล้วนะเขื่อนเจ้าพระยาปักธงแดงมาต่อเนื่องครับ
คุณผู้ชมฮะแจ้งเตือนสถานการณ์วิกฤตแปดวันแล้วล่ะ หลังจากการปรับอัตราการระบายน้ำอืม
เพื่อรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อน ส่วนอีกเขื่อนที่อยากให้ดูคือป่าสักชลสิทธิ์ครับที่ลพบุรี
ออกหนังสือแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวัง แล้วติดตามสถานการณ์น้ำ คือมีข่าวดี
ข่าวค่อนข้างดี เขื่อนป่าศักดิ์จะปรับลดการระบายน้ำท้ายเขื่อนเป็นครั้งแรกครับ ครับ
คือหลังจากปริมาณน้ำเนี่ยมันเกินความจุ ตอนนี้ความจุของ ฮะเขื่อนป่าสัก ดูเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเข้าใจง่าย
น้ำนี้เขื่อนป่าศักดิ์ตอนนี้เกินความจุก็คืออยู่ที่๑๐๗๖๙เปอร์เซ็นต์ล้นครับล้นเขื่อนครับ
แดงนี่วิกฤตแล้ว ใช่ครับ นี่แหละครับเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเขื่อนป่าสักนะครับ
อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมลดผลกระทบต่อประชาชนท้ายน้ำ
ตั้งแต่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีถึงเขื่อนพระรามหกที่อำเภอท่าเรือ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เขื่อนป่าศักจึงปรับลดการระบายน้ำท้ายเขื่อน
อัตราเฉลี่ยวันละ เจ็ดสิบจุดแปดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ แปดร้อย นะครับ ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ลดลงเป็นอัตราเฉลี่ยวันละ ห้าสิบหกจุดหนึ่งหก ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่า หกร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับอืม
แต่ก็ต้องติดตามนะฮะอย่าเพิ่งชะล่าใจเพราะว่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์ฝนอาจจะมาเติมอีกครับ